สัญชัยฮะพี่เป๊กสัญชัยคือสามีพี่ธัญญาธัญเรศนะฮะ
รอบนี้เนี่ยพี่เป๊กบินไปบินมาอเมริกาเหมือนไปเชียงใหม่
ไปฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนสี่เข็มไม่พอ
คราวนี้พี่เป๊กโชว์เบอร์ห้าให้ท่านเห็นแล้วฮะ
มีภาพพี่เป๊กระหว่างรอฉีดซ้ายฉีดขวาโชว์ ใช้
ซ้ายฉีดวัคซีนขวาโชว์ว่าเนี่ยเข็มที่ห้าแล้ว
แสดงความเห็นล้นหลามให้กับพี่เป๊กฮะมีพี่ลิเดียจ๊ะนงพ
มี่กลิ่นประทุมหลากหลายความเห็นฮาพอสมควรคือหลายคนบอกว่าเนี่ย
ถ้าฉีดอีกนะรับรองว่ามันต้องเป็นยอดมนุษ
แล้วล่ะก็คาดการณ์แบบนั้นว่าถ้าหากฉีดเข็มหกคราวนี้
ฉีดเยอะขนาดนี้เรื่องของเรื่อง
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการโรคทางสมอง

ฉีดอย่างนี้ไหวไหมขอความคำปรึกษาหน่อย
ไม่เป็นไรฉีดได้ฉีดแบบนี้ฉีดได้
ไม่เป็นอันตรายเพราะอะไร
เอาหลักสหรัฐอเมริกาเป็นหลักก่อนนะ
อเมริกาเขาไม่นับถือซีโนแวค
ดังนั้นที่ฉีดซิโนแวคไปที่พี่เป๊กฉีดมาแล้วสองเข็ม
แปลว่า แจ้งศูนย์ แจ้งศูนย์ อเมริกาก็ไม่นับ คุณฉีดไปเถอะไอ้มันเริ่มนับใหม่ ไม่นับ
เริ่มนับเข็มที่อเมริกาให้การรับรองพี่เป๊กก็ฉีดเข็มหนึ่ง
ฉีดเข็มสองและฉีดเข็มสามเป็นการบูสเตอร์
เท่ากับว่าถ้าหากนับแบบไทยพี่เป๊กฉีดห้า
นับแบบอเมริกาพี่เป๊กฉีดแค่สามเท่านั้น
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาท่านเลยบอกว่า
ฉีดแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดนะครับ

ส่วนตัวเลขของวัคซีนบ้านเราประเทศไทย
เป็นตัวเลขของ ยี่สิบสอง สิงหาคม
เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามว่ากันไปตามที่หน้าจอ
แต่ภาพรวมประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด ล้าน
แล้วเหรอ ใช่ ยี่สิบเจ็ดล้านสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นับถอยหลังเหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยสามสิบวัน

เรื่องวัคซีนผมขออนุญาตนิดนึงฮะ

ใช่ค่ะ ไฟเซอร์ให้เป็นวัคซีนหลักแล้ว
คือก่อนหน้านี้เป็นวัคซีนที่ใช้ในแบบฉุกเฉิน
แต่ตอนนี้ตัวไฟเซอร์ตัวนี้ป้องกันโควิดสิบเก้าเป็นวัคซีนหลักแล้ว
ใช่เมื่อวานนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ